ขณะที่การแข่งขันในวันแรกของสนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์โลกรอบแรกนะครับแข่งระบบห้าในเก้าเฟรมคู่ที่น่าสนใจครับ
หมูปากน้ำนพลแสงคำอดีตแชมป์เยาวชนโลกปี สองพันเก้า ที่เพิ่งล้มมือหนึ่งของโลก
นี้ต้องเล่นกันถึงเก้าเฟรมนะครับหลังจากเสมอกันสี่ต่อสี่
ก็เอาชนะไป ห้าต่อสี่ เฟรมนะครับ
อีกคู่ในสายซีครับตองสิทธิ์ชอยครับ
รัชพลผู้อบอ้อมอดีตมือสามของโลก
พบกับสจวตบิงแฮมมือสิบสามจากอังกฤษ
เกมนี้แม้ว่าตองออกนำไปก่อน สามต่อหนึ่ง นะครับ

ที่คิวเข้าฝากเก็บสี่เฟรมรวดนะครับ
แซงเอาชนะไปห้าต่อสามเฟรม
รายการนี้ก็จะแข่งขันไปจนถึงวันที่ แปด กันยายนนี้
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ